เราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภา
กา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมา
สมุทรแทนหมึกวาดปราการ

สวัสดีค่ะ สัญจรสวัสดีครับ
เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์มาเจอกับผม

ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ใครเนาะ

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแม่ของเรานี่แหละทั้งสามคนเลย
เพราะว่าที่บอกสามคนมีคุณนิวนาวด้วย

มีทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกมาเลยนะคะพร้อมหน้าพร้อมตากัน
วันนี้สิบสองสิงหาคมวันแม่แห่งชาติ
ก็บรรยากาศก็จะอบอวนไปด้วยความรักความอบอุ่นนี่แหละค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันนะคะแล้ววันนี้นี่มีแขกรับเชิญที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับเราด้วย
ถูกต้องวันนี้แน่นอนนะครับเรื่องของคุณแม่เรามีให้ได้พูดถึงเยอะแยะมากมาย

ถูกต้องเพราะว่าเวลาคุยกับแม่คุยหลายชั่วโมงไปเถอะครับ
คุยเยอะคุณแม่ก็ชอบคุยด้วย ทำไม

นี่เราต้องกล้าบอกแม่ให้มันแบบตรงกันไปเลย

ใช่จะบอกรักแม่ทีเขินอายทีบอกรักคนนู้นคนนี้ได้

สบายก็บอกรักคุณแม่กันไปนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดใครยังเขินอาอยู่เอาอย่างนี้ดีกว่า
วันนี้เรามีของวันแม่มาแจก
เป็นของขวัญวันแม่มาฝากคุณผู้ชม
พิเศษมากเราแจกสองช่องทางไปเลยวันนี้
วันนี้แจกเสื้อยืดตลอดข่าวค่ะ
รวมไปถึงหน้าจอไลน์ไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
กติกาง่ายเลยคุณชนะ
เสร็จป๊าบกดสไลด์หน้าจอปู

เราจะมีกฎกติกามารยาทขึ้นเอาไว้แล้วนะครับ

กฎกติกาก็คือโพสต์รูปคู่กับคุณแม่นะครับ
ใต้โพสต์ของกติกา

แล้วก็บอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ

วันนี้แจกทั้งหมดสิบตัว
เพราะว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าจะแอดกันยังไง
แล้วก็กดเข้าไปที่เสิร์ชก็ได้

ใช่แล้วก็อย่าลืมส่งมาข้อความบอกรักคุณแม่
พร้อมติดแฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วยนะคะ
ส่วนรายชื่อผู้โชคดีเราจะประกาศในเช้าวันพรุ่งนี้

เดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไป

ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วย
วันนี้แจกให้ไปเป็นของขวัญวันแม่นะคะ
เผื่อบางคนอยากจะเอาไปให้คุณแม่ใส่ก็ได้

เป็นเสื้อคู่แม่ลูกตลอดข่าวของเราอยากจะให้ดูเหลือเกินสัก

นี่รักแม่ทุกวันรักตลอดไปนะจ๊ะ

ส่งมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็มี

กราบคุณแม่ก็มีกอดกันก็มีนะคะ
ส่งมาเลยส่งมาเยอะเดี๋ยวเราแจกเลยวันนี้

ถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าจะบอกรักคุณแม่
หรือว่าสมัยนี้เขาไม่เขียนการ์ดวันแม่กันแล้วเหรอ
โอ้โหเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป

เราก็เลยอยากจะทำการ์ดวันแม่เนี่ย

เป็นแบบว่าเหมือนการ์ดออนไลน์

เพราะว่าในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ของเรา
มีฟังก์ชันสำหรับการทำการ์ดวันแม่แบบออนไลน์มาฝากจ้า

เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนเราก็ต้องทันยุคสมัยกันด้วยนะคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ค่ะ

นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ที่ออกแบบมาแบบพิเศษ

ก็คือคุณผู้ชมไปเลือกรูปแบบ
แล้วก็เขียนการ์ดสุดพิเศษของตัวเองได้แบบง่ายเลย

พอเห็นหน้าพิเศษแล้วคลิกเข้าไป
จากนั้นคุณจะเห็นรูปแบบของการ์ด

อยู่ทางด้านขวามือแบบนี้นะคุณนะ
คุณสามารถเลือกรูปแบบที่คุณชอบ
ได้ว่าจะชอบแบบไหนเอาการ์ดแบบไหน
จากนั้นเขียนข้อความที่ต้องการจะบอก

รักแม่นะจ๊ะจุ๊บ
อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแบบไหนก็ได้
ลงไปเลยค่ะในช่องที่ให้กรอกข้อความสองช่อง
ก็คือช่องที่หนึ่งและช่องที่สอง
ช่องที่๓ช่องสุดท้ายให้ใส่ชื่อของคุณเอง

จากนั้นเลือกว่าจะแชร์การ์ดนี้ไปทางช่องทางโซเชียลมีเดีย
ของคุณช่องทางไหนยังไงบ้าง

เป็นรูปออกมาเพื่อที่จะไปโพสต์เอง

สวยงามมากเลยเข้าไปเขียนการ์ดบอกรักคุณแม่กันนะ

ถ้าดูตามหน้าจอนี่ลงท้ายชื่อโอมแอมและนกน้อย

กดเซฟไปหรือว่าจะกดให้แชร์โพสต์นี้เลยก็ได้
แล้วกดดาวน์โหลดเลยใช่ไหมแล้วก็กดแชร์ด้วยก็ได้
ทำง่ายมากเลยคุณผู้ชมเป็นฟังก์ชั่นพิเศษที่เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ของเราเนี่ย
จัดมาเพื่อวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม
ในวันนี้นะคะอย่าลืมไปทำการ์ดบอกรักแม่กันนะจ๊
ง่ายมากเลยนะแค่เข้าไปในเว็บไซต์ไทยรัฐไม่ต้องไปคลิกอะไรมากมาย

มันอยู่ข้างหน้าในเพจแรกอยู่แล้ว

แล้วก็พิมพ์อยากจะบอกอะไรคุณแม่แม่เงินหมดอะไรก็แบบบอกได้

แม่ก็จะตอบกลับมาว่าไม่มีให้แล้ว

ใจเย็นใจเย็นวันนี้เป็นวันของคุณแม่

เรื่องราวของคุณแม่มีให้ได้พูดถึงเยอะแยะมากมาย

แต่ที่จะนำเสนอต่อจากนี้

นี่ไปงานวันแม่แต่งตัวเป็นแม่ซะเลย

ทำไมคุณแม่บ้านนี้หนวดเฟิร์มเลย
คุณพ่อลงทุนมากเลยน่ารักมากค่ะ

ท่านนี้คือคุณชัดชัยปานอุทัย

นาทีการยางที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
เป็นคุณพ่อของน้องโอโซนอายุห้าปี
นักเรียนชั้นอนุบาลสามโรงเรียน
การกุศลวัดไตรรัตนาราม
และน้องอิ่มซำอายุสามปี
นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนเดียวกันเลยล่ะครับ
คุณชัดชายก็เลี้ยงลูกเพียงลำพังนะ
มานานแล้วสามปีกว่าแล้วล่ะ

เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ

แหมตนเองทำไมวันนี้คุณแม่เขามีกันหมดเลย

คุณชัดชัยก็เลยลงทุนทำแบบนี้ครับ
ว่าเป็นทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เลย

ทำให้ลูกชายทั้งสองคนมีความสุขมาก
ตัวคุณชัดชัยเองก็ไม่ได้รู้สึกเขินอายอะไรนะ

แน่นอนคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกมีความสุขยิ้มได้
เราเองก็มีความสุขไม่ว่าจะทำอะไรยังไง
ไม่อายไม่เขินอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะครับ
แล้วก็ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวแบบนี้
บอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเอาไปโพสต์ไปแชร์
ไปถ่ายรูปแล้วลงในโลกโซเชียลเท่านั้นแหละ
โอ้โหมันกระจอนกระจายไปไกลดังไปใหญ่แล้ว
ทุกวันนี้นี่ผมบอกเลยนะทีวีทุกช่องเอาข่าวพี่ไปลงหมดแล้วแหละ

แต่พี่สุดยอดเลยนะจริงน่ารักมากเลย
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเป็นได้ทั้งพ่อเป็นได้ทั้งแม่ในคนคนเดียวกัน

จริงก็เป็นข่าวมาสักสองสามวันแล้วล่ะ
แต่ว่ามันเป็นภาพความประทับใจ ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายโรงเรียนเขาก็มีการจัดกิจกรรมวันแม่ขึ้นมานะ
อยากจะมานำเสนอความประทับใจแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ
ต้องค่ะนอกจากเรื่องพ่อแม่ใช่ไหม
ดิฉันก็มีเหมือนกันเป็นพ่อค้าแม่ค้า

เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะขายของเขาต้องมีเทคนิคมีลีลาการขายของ
ที่มันไม่เหมือนใครไม่อย่างนั้นก็ขายยากใช่ไหม
คนขายของก็เยอะเขาก็เลยมีลีลาในการแต่งตัวออกมาในการขายของ
ที่มันจะต้องโอ้โหเห็นแล้วจะต้องร้องว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก
แต่ละร้านเนี่ยไม่ธรรมดานะคะพร้อมไหมคุณ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้พามาดูความอลังการ
ความแปลกในการแต่งตัวขายของของเหล่าบรรดาพ่อค้า
สมัยนี้เนี่ยขายของอย่างเดียว

มันต้องสู้กันด้วยเครื่องแต่งกายแบบนี้นี่แหละ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ

ส่งประกวดจากร้านส้มตำสวยสะบัดสาก

ที่จัดเต็มตั้งแต่ขนนกบนหัว
ตุ้มหูสุดหรูและความวับวับแวมของเสื้อผ้า
พร้อมควงครกสะบัดสากจัดความอร่อย
พร้อมความอลังกันแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ชม
แถมยังจัดเต็มลีลาเด็ดขนาดนี้
นึกว่าอยู่ในคาบาเร่หรือเปล่าครับเนี่ย

ตามไปกันได้ที่ร้านตำสวยสะบัดสาก
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พ่อค้าร้านต่อไปก็เด็ดไม่แพ้ใครล่ะครับ
ขายของกันทั้งทีมันต้องมีวิธีต้องมีฝีมือ

Oh my God!
นี่นะคือพ่อค้าขายพวงมาลัย
ที่แปลงร่างมาในชุดซุปเปอร์ฮีโร่สุดแนว
บอกได้เลยครับว่าไอเดียนี้เนี่ยทำให้ขายดิบขายดี
รายได้พุ่งกระฉูดแบบสุดล่ะครับ
อยากไปอุดหนุนพวงมาลัยฮีโร่แบบนี้
ไปซื้อกันได้เลยครับที่สามแยกท่ายาง
จังหวัดเพชรบุรีครับ
ปิดท้ายกันด้วยช่างตัดผมสุดแนวคนนี้
ที่ดูดีคิดว่าหลุดมาจากภาพยนตร์เรื่องดัง
ที่มีลักษณะคล้ายกับกัปตันแจ็คสเปโร่

ก็เล่นใส่มาเต็มเหนียวแบบนี้เนี่ย

กับขอออกเรือโจรสลัดไปด้วยนะครับพี่น้อง

ก็ไปได้เลยครับที่ร้านคัทแอนแคร์
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แม่ และ
เลย ลิ้นรัวจริง

มีลีลาดีนะไม่ปิดตามาข้างหนึ่งแล้วตัด

น่ารักมากเลยนะตลอดข่าวขำ
จะมีเรื่องราวขำมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แหละจ้า
ก่อนที่จะพักเบรกกันย้ำอีกครั้งแล้วกันวันนี้เราแจกเสื้อ
แจกเสื้อยืดสิบตัวสิบรางวัลนะคะ

คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะแล้วบอกรักคุณแม่กันนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับพักกันครู่เดียวช่วงหน้า

วันนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์คุณจะได้เจอกับ
นี่เลยนี่เลย
ไปดูสีสันงานบวชนาคที่จัดเต็มจัดหนัก

ดูนางฟ้านางสวรรค์ลำหน้านาค
โอ้โหมันแน่นอน แม่จ๋าใจเย็นจ้า
ต่อด้วยนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพาไปย้อนวานกันนะคะ
ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยคุณคุณเคยร้องเพลงแบบนี้ไหม?
ร้องสิ คุณดูนะคะร้องเพลงไปแบบนี้

น้องคนนี้เนี่ยยอดวิวเขาทะลุหลักล้านไปแล้วนะคุณ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับน้องใบพลูกันค่ะ

ใช่ค่ะวันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยว
เจ้าเด็ดเจ้าดังร้านนี้อิ่มแน่นอนให้เยอะราคาสบาย

ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามกันจ้า